รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้สั่งการนะครับ
ให้เร่งติดตามตัวคนร้ายหลังจากที่เกิดเหตุฆ่าสามศพคนเร่ร่อน

เมืองต้นคาดว่าเป็นคนร้ายคนเดียวกันทั้งสามคดี
ติดตามเรื่องนี้จากคุณดารินหอวัฒนกุลครับ
สภาพศพของนายเสถียรสอนชัยอายุ สี่สิบแปด ปี
เร่ร่อนซึ่งมีอาชีพเก็บของเก่าขาย
ซึ่งถูกคนร้ายลงมือฆาตกรรมอย่างโหดเยี่ยม
โดยเป็นผู้เสียชีวิตรายที่สามที่มีการพบศพ
ในพื้นที่บริเวณใต้สะพานยกระดับดอนเมืองโทเว
อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี
ภายในระยะเวลาเพียงสองวัน
ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม
เจ้าหน้าที่พบศพผู้เสียชีวิตเป็นคนเร่ร่อนสองราย
รายแรกคือนายสุพรโคกรานถูกฆาตกรรมเสียชีวิต
บริเวณตรอกใต้สะพานแก้ว
รายที่สองคือนางสาวสุภาพันธ์คงอยู่ดี
เสียชีวิตในคลองหน้าสถาบันธัญรักษ์
ซึ่งห่างออกไปประมาณหนึ่งร้อยเมตร

สารจังหวัดธัญบุรีได้ออกหมายจับผู้ต้องหาที่ก่อเหตุหนึ่งคน
ก่อนที่จะพบผู้เสียชีวิตเป็นรายที่๓
คือนายเสถียรผู้เสียชีวิตทั้งสามราย
สภาพศพมีความสอดคล้องกัน

และถูกทำร้ายด้วยของมีคม
จากการสอบปากคำพยานนะคะที่ระบุว่า
ก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุในช่วงกลางดึก
พบเห็นชายต้องสงสัยซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นคนร้าย
ปั่นรถจักรยานผ่านมาในเส้นทางนี้
จากนั้นหลังเกิดเหตุได้ปั่นจักรยานกลับไปในเส้นทางเดิม

ก่อนที่ตำรวจจะมีการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
และมีการออกหมายจับผู้ต้องหาหนึ่งคน
ภาพของคนร้ายที่ตำรวจได้จากกล้องวงจรปิด
เป็นชายอายุประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี
ผิวสองสี รูปร่างผอม

กางเกงลายดอกสวมรองเท้าแตะ
ซึ่งตำรวจได้แจกจ่ายให้กับประชาชน

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ลงพื้นที่สอบถาม
จากชาวบ้านในพื้นที่เล่าว่า
ปกติแล้วบริเวณใต้สะพานที่เกิดเหตุ
จะมีคนเร่ร่อนอาศัยอยู่กระจัดกระจาย
กว่าสิบคนมีอาชีพเก็บของเก่าขาย

แต่ไม่เคยมีเรื่องถึงขั้นฆ่ากัน

ไม่เคยพบเห็นชายตามภาพวงจรปิด
ใช่คนลักษณะแบบเนี้ย ไม่เคยเห็นนะครับ
ไม่เคยมีเข้ามาติดต่อขายของอะไรที่ร้านเรา ไม่ครับ มีนะหมายถึงว่าทะเลาะกัน เรื่องไม่เป็นเรื่องอะไรพวกเนี้ยแต่ว่าก็
ใช่ใช่ก็ทะเลาะกันก็อะไรกันเดี๋ยวก็
กันคนกินเหล้า หมายถึงคนที่เขามานอนอยู่ตรงใต้สะพานตรงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะที่ทะเลาะกัน ใช่

รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่า

ตำรวจเชื่อว่าคนร้ายมีเพียงคนเดียว

โดยทั้งสามคดีคาดว่าคนร้ายเป็นคนเดียวกัน
ซึ่งได้สั่งให้ชุดสืบสวนตรวจสอบหาภาพ
กล้องวงจรปิดตามเส้นทาง

เพื่อเร่งติดตามหาเบาะแสในการจับกลุ่มตัวคนร้าย

และจำนวนของบุคคลเร่ร่อนในพื้นที่
เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน
และเป็นมาตรการป้องกันปัญหาการเกิดคดีอาชญากรรม
ที่อาจเกิดขึ้นซ้ำรอย เราออกหมายจับผู้ต้องหาแล้วนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้คงจะ ดำเนินการหาตัวผู้ทำความผิดมาจากการสืบสวนนะครับพบว่ามีความเกี่ยวเนื่องกับยาเสพติด
ระหว่างเกิดเหตุก็มีการดื่มสุรากันนะครับตรงนี้ ล่าสุดตำรวจได้ข้อมูลเบาะแส
จากพยานที่เป็นสาวประเภทสอง

และแต่งกายตรงกับภาพที่ตำรวจได้แจกจ่ายให้กับประชาชน
เดินเข้ามาพูดสำเนียงคนต่างด้าว

ซึ่งตำรวจกำลังเร่งติดตามตัวคนร้าย

ยังหลบหนีอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงที่เกิดเหตุ
ดารินหอวัฒนกุล ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน